เรื่องราวของคุณป้าสมปองหาคู่
เพราะว่าเรื่องนี้ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลฮือฮาเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นคุณป้าวัยหกสิบห้าปีที่ติดป้ายไว้หน้าบ้านเลยนะ
ตรงประตูเหล็กหน้าบ้านเลยบอกว่า
หญิงอายุ หกสิบห้า ปีต้องการหาเพื่อนชาย
อายุระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
วงเล็บสีแดงตัวใหญ่เลย พ่อม่าย ว่า
แล้วก็บำนานตัวสีแดงตัวใหญ่เลยนะครับ
เป็นคนดีจริงใจสุขภาพดี
ท่านใดสนใจติดต่อที่นี่

ใช่ครับเป็นคุณป้าชาวพิบูลมังสาหารเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้พอฮือหานะครับ
แล้วก็มีการพูดไปในโลกโซเชียลเรียบร้อยแล้ว

ภาพเปลือยของหญิงวัยกลางคน
ที่มีใบหน้าคล้ายกับคุณป้าสมปอง

แชร์ภาพโป๊เปลือยในกลุ่มไลน์ของอำเภอ

จึงให้บุตรชายไปปริ้นต์ภาพมาให้ดู
ซึ่งหญิงคนดังกล่าวมีหน้าคล้าย
แต่คุณป้าสมปองบอกไม่ใช่ฉันแน่นอน
และมีการส่งให้ผู้ที่เห็นเข้าใจผิด
ว่าเป็นภาพของป้าสมปอง

ต้องการให้หยุดแชร์ภาพดังกล่าวนะฮะพอคุณป้าสมปองตกเป็นข่าวเรื่องการประกาศหาคู่ใช่ไหมก็โลกโซเชียลเขาก็โอ้ เอาเรื่องคุณ
ป้าสมปองไปลงเยอะเลยทีนี้ก็มีทั้งวิพากษ์วิจารณ์หลายมุม

แต่คุณป้าสมปองบอกนี่ไม่ใช่ภาพฉัน

ตั้งแต่ตกเป็นข่าวประกาศหาคู่ครอง

นครราชศรีมาซึ่งมีเงิน

เอาพอไหมตอนแรกป้าสมปองบอกว่า
ขอสัก สองหมื่น บาท

แต่ตอนนี้มีข้าราชการครูบำนาน
ชาวโคราชมีเงินบำนานเหลือ
ประมาณ แปดพัน บาทเพียงรายเดียว

ป้าสมปองรับไหมป้าสมปองบอก

จดหมายจากหญิงคนหนึ่งแจ้งว่า
ต้องการจะติดต่อกับครูบำนานคนนั้นแทน

พอครูบำนานคนนั้นแทน ท่านที่ที่แจ้งมาเป็นชาวโคราชเนี่ยนะคะ

อันนี้ผู้ชายแจ้งมาแต่คุณป้าสมปองปฏิเสธไป
ทีนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเขียนจดหมายมา
บอกคุณป้าถ้าคุณป้าไม่สนใจข้าราชการบำนานท่านนั้น
ดิฉันดิฉันสนใจส่งต่อมาให้ดิฉันไหม
ฟังเสียงของคุณป้าสมปองหน่อยครับ เขาเขียนมาขอร้องอันป้าหนูก็อยู่คนเดียวอายุห้าสิบหกแล้ว อันป้าช่วยหนูหน่อยนะสงสารหนูหน่อยเขียนมาจากวารินสงสารหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยช่วยตามคน อันคนที่อันเงินเดือนแปดพันให้หนูหน่อยว่า เอาหนูจะเอาไปทำไมเงินเดือนแปดพันนั้นพอบอกว่างี้
บ้านอยู่สร้างบ้านเพิ่งเสร็จแต่หนูบ้านหนูยังไม่มีบ้านเลขที่หนูเหงาหนูกลัวผี
จดหมายเขายังมีอยู่แต่เอาไปให้ลูกแล้วเขา
ลูกเขาจะทำอะไรไม่รู้เก็บไว้ดีไม่ดีก็เก็บไว้เขาว่างั้น
ก็เผื่อแม่ไม่ชอบคนไหนก็ ยกให้เพื่อนช่วยเหลือเขาว่างั้นนะ

ตอนนี้คุณป้าสมปองได้มอบเลขโทรศัพท์ของครูบำนาน
ดังกล่าให้กับหญิงวัยกลางคนที่เขียนจดหมายมาหาแล้ว
เพื่อให้ทั้งคู่ลองติดต่อสื่อสารกันเผื่อจะเจอกันเผื่อจะรู้ใจกันนะครับ
ส่วนคุณป้าสมปองก็อย่างที่ตั้งเป้าไว้แหละ๑ปี
ถ้ายังหาคู่ไม่ได้ก็ถึงจะเอาป้ายออกนะฮะ
แต่ตอนนี้คุณป้าบอกก็ยังเหงาอยู่นะครับ
ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆได้ ค่ะเป็นเพื่อนกันนะคะ ครับ